ติดตามกันต่อเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหลายคนก็กำลังจับจ้องหน้าจอกันอยู่กับเรื่องของตัวเลขและความเชื่อครับ
นะผมพาไปต่อเลยที่จังหวัดศรีสะเกดคุณผู้ชมค่ะไปดูพระพุทธรูปโบราณกันหน่อยนะฮะ
เป็นเนื้อสำริดปางนาคปรกขนาดหน้าตักกว้างสี่นิ้วสูงเจ็ดนิ้วองค์นี้เนี่ยถูกพบกลางทุ่งนาในพื้นที่บ้านไฮใหญ่หมู่หกตำบลกล้วยกว้างครับ
ที่อำเภอห้วยทัพทันศรีสะเกดนะฮะก็มีวัตถุโบราณอีกหลายชิ้นนะ
ที่พบในบริเวณนี้มีการขุดพบในที่นาที่ถมถมกันไปทำเป็นคันกั้นน้ำนี่แหละ
ทางด้านของนางพาลินีพงศรีดาบอกว่ามีเพื่อนบ้านไปขุดพบจอบโบราณสามอันแล้วเก็บกลับบ้านไปนะฮะ
เธอก็ลองไปขุดดูบ้างพร้อมกับอธิษฐานขอให้เจอวัตถุโบราณบ้าง
จากนั้นใช้มือเปล่าขุดไปขุดไปจนกระทั่งไปเจอพระพุทธรูปโบราณองค์นี้
ชาวบ้านพอทราบข่าวก็พากันไปขอโชคลาภกันใหญ่เลยนี่ครับ
หลายคนก็บอกว่าเห็นตัวเลขนะเอ๊ะมันคล้ายหกคล้ายห้ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ส่วนจอบโบราณสามอันที่เห็นอันนี้มีคนตาดีเขาเห็นเป็นเลขสองเลขห้าเลขศูนย์ครับ
ค่ะ วัดนี้ไม่ไปก็ก็จะผิดอีกนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะต่อว่ามาอีก
แต่วันนี้จะพาไปไหว้จุดใหม่ วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
อ่าปกติแล้วก็จะไปตาทองนิ้วรายใช่ไหมคะไปกุมารน้องเก้าเลิฟใช่ไหม
แต่จุดนี้ค่ะเขาบอกศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กันเลยค่ะอยู่บนสาราการประเรียนนะคะ
ถ้าใครขึ้นไปเลยค่ะหุ่นปั้นเซียนแปะโรงสีชุดขาวแบบนี้ค่ะ
และหุ่นปั้นยี่ก่อหงเทพเจ้าแห่งโชคลาภชาวจีนเขาเชื่อว่า
ถ้าได้มากราบไหว้แล้วจะเสี่ยงโชคสำเร็จและมีคนสำเร็จไปแล้ว
มาจากกรุงเทพเลยเคยมากราบไหว้ขอพรยี่ก่อหง
ด้วยวิธีการล้วงไข่ในตะข้อง ตอนนั้นน่ะได้เลขมา ห้าเจ็ดสอง เอาไปเสี่ยงโชคงวด
ถ้าสมหวังบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาแก้บนหนึ่งแสนนัด
แล้วก็จะถวายเงินสมทบทุนซื้อที่ดินเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ
คุณฉลองเนี่ยมางวดนี้นะได้ไปนะคะห้าเจ็ดสองบอกว่า ถ้าได้นะ

ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะนายธินกรอ่ำแดงอายุ สี่สิบห้า ปีชาวปทุมธานี
มาขอโชคจากเซียนแปะโรงศรีเช่นเดียวกันนะคะชุดขาวชุดนี้ค่ะ
กระซิบว่าเสี่ยงเซียมซีได้หมายเลข ตรงกับหมายเลขที่อื่นๆอีกแล้วอะ แปดสองห้า อืม ครับ
แล้วก็เตรียมจะไปซื้อลอตเตอรี่ลุ้นรางวัลใหญ่งวดนี้ค่ะ
ไปที่คำชโนธกันหน่อยนะคะบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ที่นี่เขาคนก็ไปกันเยอะนะคะแม้ว่าจะมีข้อห้ามต่าง
ที่ยังคงขอความร่วมมืออยู่นะคะโดยเฉพาะการที่ไปโรยแป้ง
โคนต้นมะเดืออันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องไปสืบหาจากแม่ค้าลอตเตอรี่
คุณแม่คะงวดนี้เขานิยมซื้อเลขอะไรกันอะ

คุณแม่ค้าบอกว่าเลขทีเด็ดเลยนะทีเด็ดภูทรอุดรธานีเลยเนี่ย
ก็คือ หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ แปด แล้วก็

เขาบอกว่าเขาไปเอามาจากศาลเก่าแถวนั้นแหละ

ไปต่อที่สุโขทัยครับที่วัดทุ่งเสลี่ยมครับ

นักท่องเที่ยวก็ไปคนเสี่ยงโชคก็ไป
แวะขอพรเอ่ยแวะขอโชคลาภเอ่ย
จากหลวงพ่อศิลาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
อายุเก่าแก่กว่าหนึ่งพันปี
งวดที่แล้วคนตาดีเห็นเลขแปดสามห้าแปดซ่อนอยู่ในภาพจิตกรรมฝาผนัง

ที่บริเวณเสาหน้าสาราเฉลิมพระเกียรติของราชครบหกสิบปี

จนถูกเลขท้ายสองตัวแปดสามกันมากมาย
อีกทั้งยังเห็นเลขตรงกันกับเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง

ก็ทำให้นักเสียงโชคเขาเชื่อแล้วก็พากันไปชม
แล้วก็ไปหาตัวเลขจากจิตกรรมจากเสาเหล่านี้กันมากมายนะฮะ

เห็นเลขซ่อนอยู่ในเสาต้นเดิมครับ
ทีนี้เห็นเป็นห้าหนึ่งเจ็ดที่เขาชี้อยู่เนี่ย
แล้วก็มีภาพคนถือขวดเหล้าสามสิบห้าดีกรีอีกด้วย
ดีกรีเห็นไหมมันมีเลขอยู่เฉยเลย
ใครชอบเลขไหนก็ลองไปดูเสาแล้วไปซื้อเอาละกันคุณผู้ชม
ส่วนที่บริเวณตลาดทุ่งเสลี่ยมบรรยากาศการซื้อเนี่ย

แม่ค้าบอกว่าโอ้ยงวดนี้คนมาหาซื้อเลขยี่สิบแปดกันเยอะจังเลย
ตอนนี้ก็เกลี้ยงหมดเลยหาไม่ได้นะครับ
ไปต่อกันที่ศาลตาจันดียายศรีภายในวัดพลายชุมพลอำเภอเมืองสุโขทัยนะคะชาวบ้าน
เขาก็ไปขอโชคขอลาบจากตาจากยายค่ะ
วิธีการก็คือส่องหาเลขเด็ดจากดอกน้ำมนต์
แล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยได้เหมือนกันนะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเคยมีชาว บ้านเอาเลข จากดอกน้ำมนต์เนี่ย อะระ หะโต
ไปซื้อลอตเตอรี่ ถูกรางวัลหกงวดค่ะ
และงวดนี้ชาวบ้านคนนี้มาอีก
บอกเห็นเลขดูคล้ายเยอะมากค่ะขออภัยนะคะ ไป

ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หก ค่ะ เกือบครบแล้วฮะ

จำเนียนบุญคำชูนะคะเล่าให้ฟังค่ะ
งวดก่อนป้าเนี่ยมาไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วเห็นแปดกับสามเอาไปซื้อ

เป๊ะปรากฏว่าถูกรางวัลสมใจค่ะ

ป้าบอกป้าเห็นหกกับเก้าจะลูกจะหลานเอ้ย

ไปไหว้กุมารแก้วปิ่นเพชรนะ
ที่วัดเชษวนารามอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ชาวบ้านเรียกว่าน้องปิ่นน้องปิ่นนะคะน้องปิ่นเนี่ยให้
คุณต้องมาแก้บนด้วยอะไรล่ะผัดเผ็ดหนูนาขนมจีนน้ำยาแล้วก็เบียร์นะจ๊ะเออทีนี้ถามว่างวดนี้ไปส่องในขันน้ำมนต์น่ะ
น้ำตาเทียนเขาว่ายังไงน้ำตาเทียนมีไหมมีหกห้าคุณดูให้เป็นหกเป็นห้านะ
กับสองสามนั่นไง ชัดเลยนั่นแหละโอ้โหชัดเลย ชัดเลยนะฮะ

ไปที่วัดประชุมมิตรบำรุงนะฮะอำเภอบ้านฉาง
นักเสียงโชคก็ไปแก้บนไอ้จุกนะกุมารทองร่างใหม่ใช้ไลกว่าเดิมนะฮะ
ที่ไปแก้บนชื่อว่าเจ๊จิ๋มห้วยโป่งบอกว่า
ดวงดีฮะได้โชคมาแล้วกับที่นี่สามงวดติด
ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยก็ได้จากการไหว้ไอ้จุกปรากฏ
พอกลับไปก็ฝันเห็นไอ้จุกนะก็เชื่อว่าไอ้จุกมาให้โชคทำให้เธอนั้นถูกรางวัลสมใจ
จิ๋มก็ยังบอกว่านำรถบังคับวิทยุสีแดงหมายเลขหกสิบแปดบนตัวรถมาแก้บนให้กับไอ้จุก
พร้อมกับส่องหาเลขสวยในอ่างไม่ใช่อ่างสิมันต้องเป็นโอ่ง
เป็นโอ่งน้ำมนต์แล้วเขาเห็นเลขในโอ่งน้ำมนต์หนึ่งสองห้า
แล้วมันไปตรงกันกับเลขก้านทูบมันก็เป็นหนึ่งสองห้าพอดิบพอดี
อะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นก็เลยอะถ้าไอ้จุกให้โชคอีก
เดี๋ยวงวดหน้าแม่กลับมาใหม่นะฮะ ลูกเอ้ย ให้แม่โดนนะลูกเอ้ย
นี่ฮะได้ไปเรียบร้อยนะครับ ค่ะ ปิดท้ายที่อาสมฤาษีเนรผ้าธาตุพุทธคุณ
อ่านผิดทำไมอ่านผิดล่ะ ปกติต้องอ่านไม่ผิดนะชื่อ
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเนืองแน่นไปด้วยนักเสี่ยงโชค
คือนอกจากจะมีที่ไปเสี่ยงโชคใหม่แล้วมีคนไปแก้บนไงนะ
นายยุทธพงศ์ชินทีชาวชนบุรีพาครอบครัวมาแก้บนค่ะกับเทพทันใจ
เพราะเคยมาขอพรงวดที่แล้วเนี่ยก็เลยกลับบ้านไปถูกรางวัล
เลขท้ายสองตัวแปดสามได้เงินไปสองหมื่นกลับมาใหม่ค่ะ
นางสาวสุภาวดีทองคล้ายค่ะเป็นแม่ค้าขายของเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังว่าแวะที่นี่สามครั้งแล้วได้โชคกลับไปทุกครั้งเลย
ก็เลยพาครอบครัวมาบ้างมาแบ่งกันซิแบ่งโชคแบ่งลาบกันซิ
และก็มาแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมธด้วยเพราะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแปดสาม
ไปงวดที่แล้ว สี่หมื่น บาท เออ แน่นอนว่าสิ่งที่ทุกคนไม่ยอมพลาด ครับ สี่ หมื่น นะ
ไปค่ะ เห็นไหมคะต้องอ่านอีกไหมอะ นี่ฮะ
มันมีเลขที่ผมฝันเห็นพอดีเลยนะ อ๋อเหรอเหรอเหรออ่าหกตัวนะคะสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดค่ะ
แม่เล็กสวยนะ อืม ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ